อีกหนึ่งเหตุค่ะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน

รถชนประสานงากันจะเป็นอย่างไรไปติดตามเลยค่ะ
นี่เป็นคลิปนาทีที่อาจจะต้องใช้คำว่าชนสยองนะคะ
ถูกโพสต์เป็นอุทหรณ์สอนความไม่ประมาทค่ะ
จากเพจมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่องเสียเสี่ยงตึงหาดใหญ่
ก็ระบุว่าเป็นภาพวงจรปิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะสองคันค่ะ
ชนประสานงากันบนทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์
ตอนนาทวีด่านประกอบบริเวณหน้าสถานีตำรวจภูทร
สะท้อนอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา
เหตุเกิดเมื่อวานนะคะ สิบโมงเช้าค่ะ
โดยอุบัติเหตุชนประสานงาครั้งนี้นะคะ
ส่งผลทำให้นายปราโมทหลงหาผู้ขับขี่กระบะอีซูซูสีบรอนซ์ทอง
ทะเบียนบ่อใบไม้พอพานหกสี่สามสงขลา

ขณะที่รถยนต์กระบะฟอร์ดทะเบียนผอพึ่งขอไข่ สองเก้าหกสาม สงขลา
มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยอริโยสามัคคีนำส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถ
เพื่อให้แพทย์ทำการรักษาค่ะ
ซึ่งก็เป็นไปตามคาดนะคะภาพความประมาทแบบนี้ออกมา
เขาทางมูลนิธิก็อยากจะโพสต์ให้เตือนภัยค่ะ
แต่ชาวเน็ตก็มาแสดงความเห็นกันมากมายนะคะ
ส่วนใหญ่ก็ขอให้คนเคารพกฎจราจร
แล้วก็ใช้รถใช้ถนนด้วยความไม่ประมาท
เพราะอาจทำให้เพื่อนร่วมทางเดือดร้อนมีความสูญเสียเกิดขึ้นค่ะ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุของทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
พบว่าจุดเกิดเหตุเป็นเส้นทางตรงไม่มีเกาะกลางขั้น
เพื่อเตรียมจะเลี้ยวขวาข้ามมาอีกฝั่ง
ก็เลยถูกรถกระบะอีซูซูที่วิ่งสวนทางมาด้วยความเร็วสูง
มีลักษณะเหมือนกับคนขับหลับในนะคะ
ขับกินเลนเข้ามาชนประสานงาเข้าอย่างจังค่ะ
เป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะคะ